คุณผู้ชมข่าวนี้ที่จะนำเสนอเนี่ยอ่านแล้วก็
สะเทือนใจสะท้อนให้เห็นถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
คือคราวนี้คุณแม่ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่
แต่ว่ามันมีจังหวะที่แม่ไปจับพัดลม
แล้วพัดลมเนี่ยสายไฟมันขาดแล้วนะ
แต่ว่าพันด้วยเทปดำเอาไว้

แม่ถูกไฟช็อตเสียชีวิต
แล้วที่บอกว่าภาพสะเทือนใจลูกเล็กค่ะสามขวบ
เห็นว่าแม่เป็นแบบนี้วิ่งไปบอกญาติ
ไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไรไม่รู้ว่าแม่ตายแล้วหรือเปล่า
แล้วมันมีภาพสะเทือนใจออกมาอีกคือเด็กเนี่ยดูสิ

ก้มกราบแม่นะฮะก้มกราบศพแม่นะครับ

ก็คือเรื่องของการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า
และการซ่อมแซมอุปกรณ์หรือว่าต่อพ่วงอุปกรณ์

ดูภาพนี้หลายคนเห็นแล้วก็สงสารนะคะ
น้องการอายุสิบขวบกับน้องฝนอายุสามขวบ
ก้มกราบร่างของคุณแม่ภัยทูลศรีจันทาอายุสี่สิบปี
แม่ถูกไฟช็อตจนเสียชีวิต
หลายคนที่เห็นภาพนี้ก็สะเทือนใจเหลือเกินค่ะ
น้องฝนเนี่ยตัวเล็กเนี่ยสามขวบเนี่ยนะบอกว่าแม่ตายแล้ว
เพราะว่าถูกไฟดูดจนล้มลงคือเด็กเห็นนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านที่อำเภอบึงโขงหลงที่จังหวัดบึงกาฬ
ปรากฏว่าตัวคุณแม่เขาผูกเปรย์นอนเล่นอยู่ใต้ถุนบ้าน
แล้วแม่น่าจะไปเป็นจังหวะที่จับปลั๊กเสียบปลั๊กพัดลม

แล้วอย่างที่บอกค่ะว่าปลั๊กพัดลมเนี่ยนะ
สายไฟเนี่ยมันขาดแล้วแล้วคงเอาอะไรพันเอาไว้
คือเขาเอาแค่นี้คุณเหมือนสก๊อตเทปที่ไว้ติดกล่องพัสดุอะไรอย่างนี้
คือมันไม่ใช่สก๊อตเทปกันไฟ

เทปดำไม่ใช่อุปกรณ์ในการซ่อมแซมไฟฟ้าโดยเฉพาะ
แล้วเชื่อว่าคุณแม่ท่านนี้นอนบนเปรย์เสร็จแล้วอาจจะร้อนจะขยับ
ขยื่นพัดลมนะครับแล้วก็จับพัดลมที่หูจับใช่ไหม
จากนั้นก็ต้องดึงสายคล้องสายด้วย
แล้วก็มือเธอคงไปจับโดนตรงจุดที่มันทำการซ่อมแซม

ใช่ค่ะเพราะว่ามือของแม่เนี่ยนะยังกำสายไฟที่ขาด
ไปดูที่บริเวณนิ้วชี้กับนิ้วกลางของมือด้านขวาเนี่ยมันมีบาดแผลค่ะ
เป็นรอยไหม้เลยก็คือโดนไฟช็อตแล้วก็มันรั่วมาตรงนี้
ซึ่งพัดลมตั้งพื้นสีเขียวเนี่ยนะคะมันก็ตั้งอยู่บนพื้นดิน
ที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้มันไม่ได้ตั้งอยู่ในที่ยกสูง
หรือในชั้นอะไรเลยอะค่ะด้านหลังอะเห็นไหม
พัดลมเนี่ยมีรอยสายไฟที่ขาดอยู่แล้วก็มีเทปอะสก๊อตเทปอยู่
คือมองไปก็เห็นเลยเป็นสายลวดทองแดงข้างในสายไฟเนี่ย
โผล่ออกมานะคะครับทีนี้นายรวมจิตคนกล้าอายุห้าสิบสี่ปี
ที่เป็นสามีเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าได้อยู่กินกับภรรยาคนนี้มาสิบห้าปีแล้ว
มีลูกด้วยกันสองคนก็คือน้องการสิบขวบกับน้องฝนสามขวบ
วันเกิดเหตุเนี่ยสามีออกไปรับจ้างรายวันส่วนภรรยาเนี่ย
ก็ดูดูแลลูกอยู่ที่บ้านปกติเนี่ยนะน้องฝนลูกสาวคนเล็กสามขวบเนี่ย
อยู่กับแม่ตลอดเลยแต่นี่ถือว่ายังโชคดีนะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยทั้งลูกสาวลูกชายไม่ได้วิ่งไปจับตัวแม่
แตะตัวแม่หรือไปจับพัดลมเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ย
สะเทือนใจนะครับเพราะว่าขณะเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนเหตุการณ์
แล้วก็ผู้สื่อข่าวกำลังทำข่าวอยู่คุณลูกชายลูกสาวของผู้เสียชีวิต
ก้มกราบร่างแม่ไร้วิญญาณนะฮะเป็นภาพที่เตือนใจ
สำหรับผู้พบเห็นโดยเฉพาะลูกคนเล็กวัยสามขวบ
บอกด้วยความไร้เดียงสาอย่างที่คุณอริยาเล่าให้ฟัง
บอกว่าแม่ตายแล้วแม่ตายแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้ผู้จัดการไฟฟ้าสาขาย่อยอำเภอบึงโขงหลง
อย่างนายอุทัยพลเยี่ยมก็บอกนะคะ
สาเหตุน่าจะมาจากการซ่อมแซมสายไฟที่มันไม่ถูกวิธี
คือเอาเทปธรรมดาแบบนี้มาพันที่สายไฟ
ไม่ได้ใช้เทปสำหรับฟันพันสายไฟโดยเฉพาะครับ
รอยต่อมันก็ไม่ได้แน่นหนามันก็ไม่ได้ป้องกันอะไรได้
มันอาจจะทำให้สายไฟมันหลุดออกมา
แล้วเวลาไปเสียบปลั๊กประกอบกับพื้นดินมันชื้นแฉะด้วย
มันก็เลยทำให้เกิดเหตุสลดดังกล่าวนะคะ